หลายบ้านมีสัตว์เลี้ยงค่ะคุณ

บางบ้านก็มีหมามีสัตว์เลี้ยงต่าง

แต่จะพาไปดูสัตว์เลี้ยงบ้านนี้
หน้าตาคุ้นอีกแล้วไปดูค่ะ

โอ้

น่ารักข้าวหอมอาจจะเป็นชื่อของ ของเจ้าของโพสต์ก็ได้นะ
ไม่รู้ก็เห็นเขียนน้องข้าวหอม คือ
บ้านไหนเลี้ยงตุ๊กแก่บ้างบอกดิฉันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
บ้านอาจจะไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงแต่อยู่ด้วยกันมาก็เลยอยู่กันอยู่
ด้วยความสนิทสนมกลมเกลียวอะไรอย่างนี้
ปกติเนี่ยบางคนเขาจะเรียกตุ๊กแก่สวยงาม
อย่างพวกตุ๊กแก่เรียวผาดเนี่ยค่ะคือมันก็จะเป็นแบบตุ๊กแก่สวยงามที่เอาไว้เลี้ยงมีจริง

คือมันก็มีสัตว์แปลกสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงตุ๊กแก่หรือเลี้ยงสัตว์แปลก
แต่หนุ่มคนนี้ไม่ได้เลี้ยงตุ๊กแก่สวยงามนะคะ

ดูทรงแล้วก็อย่างที่คุณชิสาบอกเลยไม่น่าจะตั้งใจเลี้ยง
แต่ไหนมันมาแล้วเราอยู่ร่วมกันแล้ว ก็กินอาหารร่วมกันไปเลย
ผูกมิตรกันไปจะได้ไม่มาทำลงทำร้ายกันไป
ในเมื่อสนิทกันแล้วแบบนี้ก็ขอเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านไปเลยแล้วกันนะคะ
บ้านไหนจะเลี้ยงก็เลี้ยงบ้านดิฉันไม่เลี้ยงค่ะ
คุณแปะป้ายหน้าบ้านเลยนะ แต่บางทีมันก็แอบมาค่ะดิฉันเคยเห็นค่ะ